สวัสดี ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ สวัสดีครับ ให้เยอะ
ว่าพระเอกน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูคือใครที่เป็น
แบบเป็นแฟนกลายเป็นแบบว่าไงรู้ป่ะตอนนี้
ทั้งทวิตเตอร์ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งและอันดับสองเลยเพราะว่ากลาย
เป็นแบบคนเชียร์ให้เป็นแฟนกันจึงอยากให้เปิดตัวยิ่งกว่า อ๋อ

คุณนายม้าไปอยู่ไหนวันนี้เพนตากอนเขาออกมาเปิดเผย

ฉันจะยอมรับว่ามันมีพาฉันไปให้เห็นก่อน

พี่ไปไหมล่ะแต่พี่ก็ต้องโควิดหน่อยนะ

ไม่ไปผมไม่อยากผมผมเชื่อว่าน่าจะมี
อย่างที่บอกตลาดนัดถนนคนเดินหาบเละ

ก็คือทางสวบคประกาศผ่อนปลนหกกิจกรรมนะครับ
หาบเร่แผงรอยร้านอาหารเริ่ม สาม พฤษภาคมนี้นะครับ
สำหรับมาตรการผ่อนปลนประเภทกิจการและกิจกรรมหกประเภทนะครับ
ที่จะเริ่มต้นในวันที่ สาม พฤษภาคมนี้ประกอบไปด้วย หนึ่ง
ตลาดสดตลาดนัดตลาดน้ำตลาดชุมชนถนนคนเดินแผงลอย
ร้านจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มนอกห้างสรรพสินค้าร้านริมทางหาบเร่แผงลอยต้องทิ้งระยะห่างประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรถึงสองเมตรนะครับ สามนะครับ
กิจการค้าปลีกส่งซุปเปอร์ร้านสะดวกซื้อ
ที่นั่งรับประทานรถเล่รถวิ่งร้านค้าปลีกขนาดย่อม
สันทนาการกิจกรรมเดินรำไทยเก๊ก
สนามกีฬากลางแจ้งที่ไม่เป็นการรวมคนอย่างเงี้ยได้นะฮะ
ร้านตัดผมเฉพาะตัดสระใดผมเท่านั้นนะครับ อ่า ทำสียังไม่ได้ตัด
แล้วก็ทุกสองชั่วโมงต้องหยุดในการทำความสะอาดด้วย
ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยนะครับ
ร้านตัดขนสัตว์แล้วก็ร้านรับเลี้ยงรับฝากสัตว์นะครับ
ทางด้านในแพทย์ทวีสินยังกล่าวนะฮะสำหรับหกกิจกรรมจะมีเอ่อ
การประเมินผลในอีกสิบสี่วันกิจการนะไม่ใช่ผลิตภัณฑ์นะครับขอโทษนะครับ
หากพบว่ายอดผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจากเลขตัวเดียวนะครับ
เป็นหลักสิบหลักร้อยอาจจะต้องกลับมาพิจารณา
มาตรการใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ขณะที่ผู้รับบริการ
ต้องไม่ได้รับความเสี่ยงต่อการติดเชื้อส่วนเรื่องของการขายสุราเนี่ยนะฮะ
ยังคงมาตรการเดิมอยู่ก็คือยังไม่ให้จำหน่ายเหล้าแล้วก็สุราต่อไปนะครับ
ตามคำสั่งเดิมจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงต่อไป
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับก็มีข่าวไม่รู้ว่าเป็นเฟคนิวส์หรือเปล่า
นะฮะแต่ก็ต้องลองมาฟังไว้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่า
มีผลการทดลองทางคลินิกของยาเลมเดซิเวีย
ซึ่งเป็นหนึ่งในยาความหวังในการรักษาผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
ซึ่งจัดทำในโรงพยาบาลต่างทั่วโลก
พบว่ามันสามารถลดระยะเวลาของอาการป่วยจาก สิบห้า วันเนี่ย
ให้เหลือสิบเอ็ดวัน การทดลองดังกล่าวนะฮะ อืม
ดำเนินการโดยสถาบันโรคติดต่อและโรคภูมิแพ้แห่งชาติของสหรัฐอเมริกา
มีผู้เข้าร่วมทดลองประมาณ หนึ่งพัน กับอีก หกสิบสาม คนนะครับ
บางรายนั้นได้รับยาเรมดิเซเวียของจริงเข้าไป
ขณะที่บางรายนั้นได้รับยาหลอกนะฮะ
เพื่อจะลองดูว่าผลมันเป็นยังไง
ของธรรมเนียบขาวนะฮะท่านก็เปิดเผยบอกว่า

ยาเรมดิซีเวียนั้นมีประสิทธิภาพเชิงบวกที่ชัดเจน

และพิสูจน์ว่ายาตัวนี้สามารถป้องกันไวรัสได้
และมีขีดความสามารถในการรักษาผู้ป่วยได้
อย่างไรก็ตามนะครับผลกระทบจากยาตัวนี้
อัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยยังไม่ชัดเจนนัก
โดยผู้ที่ได้รับยามีอัตราการเสียชีวิต แปดเปอร์
ส่วนผู้ที่รับยาหลอกมีอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์
ทำให้ข้อมูลนี้นะฮะไม่มีในสำคัญในเชิงสถิติ

ก็คือเอาง่ายว่ามันก็ยังไม่รู้ว่า ยา ตัวนี้มัน มันมันซักเซสมันก็ เป็นการทดลองกันอยู่อย่าง
ตอนนี้พี่แม้กระทั่งอิสราเอลอิสราเอลเนี่ยเขาบอกว่าโอเคล่ะ
รู้ไหมอิสราเอลเป็นประเทศแรกที่ใช้กัญชาในการรักษาแล้วนะฮะ ตอนนี้ไทยก็กำลัง
ไทยก็กำลังจะกลับมาใช้กัญชากัญชาที่เราพูดกันถึงเนี่ยไม่
แล้ววันนี้ไม่ใช่ประเทศไทยเป็นประเทศแรกอิสราเอลเป็นประเทศแรก
ประเทศไทยกำลังจะดำเนินการต่อเหมือนกันว่าเฮ้ยสารสกัดอย่างที่
เรารู้กันว่ากัญชาของประเทศไทยเป็นกัญชาที่ดีที่สุดแต่ตอนนี้
พันนั้นมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ไง เพราะฉะนั้นก็ต้องรอนี่อีก ครับ
หนึ่งความหวังสูบสูบไม่ได้ช่วยนะฮะขอเน้นย้ำ นั้นคงสูบกันไปหมดแล้วมั้ง
อีกครั้งนึงว่าสูบยังผิดกฎหมายปลูกยังผิดกฎหมายนะฮะแล้ว
ก็วันนี้เขาจะใช้สารสกัดที่เรามีกันอยู่อะพี่เอามาใช้ในการ
กำลังทดลองกำลังวิจัยนะฮะยังไม่ได้ชี้ชัดว่ามันได้หรือไม่ได้แต่
กำลังดูอยู่นะครับส่วนไอ้ยาของทางอเมริกาเนี่ยไอ้เจ้า
หรือเปล่านะครับอันนี้ต้องเป็นผลที่ต้องมีการพิสูจน์กันต่อ
ไปรอดูต่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องมีการวิจัยกันไป
เรื่อยอะเนอะอะไรที่มันสามารถจะได้ ก็ ทดลอง ใช่ใช่ ผมว่า ผมว่าตอน
จริงนี่ถ้าใครได้เนี่ยรวยมากเลยนะ อืมใครได้รวยมากแต่ก็โอเคมันก็จะเป็นก็ต้องเตรียมเข้าไปแล้วก็มันจะได้

คือใช้สมุนไพรของแต่ละประเทศแต่ละพื้นที่เนี่ย

วันนี้จากที่เรามีการทดลองนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก

เราจะเหมือนยาต้านเอดกว่ามันจะคิดได้ก็นานใช่ไหมพี่

กว่ามันจะได้ แต่มันก็ยังไม่มีการรักษาอยู่ได้นะ

มันก็ไม่ตายคือมันก็ค่อยทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรง
บกพร่อง เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากความภูมิคุ้มกัน พร่องเท่านั้นเอง
แต่ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวโควิดเนี่ยมันความแปลกคือ
ส่วนใหญ่ที่ป่วยกันเนี่ยคือการภูมิคุ้มกันของเราไปต่อสู้
กับเชื้อโควิดแค่นั้นเองแล้วมันก็ได้ผลกระทบกระทบกลับมา
ก็คือการอักเสบหรือการแบบว่าต่อสู้มีผลหลังจากการต่อสู้
ระหว่างเชื้อโควิดกับภูมิคุ้มกันเราแค่นั้นเอง นะ อ่า
ว่ากันไปนะฮะท่านผู้ชมฮะเราเคยพูดเสมอว่าเด็กเด็ก
มักจะไม่ค่อยเป็นอะไรใช่ป่ะเกี่ยวกับโควิด
วันนี้ทารกสองเดือนมีอาการโควิดฮะแต่ก็โดนห้ามตรวจหมอหวั่นว่ามันจะระบาด
ระลอกสองซึ่งอันนี้แหละคือสิ่งที่กลัวที่สุดที่นายกเขายังไม่ไม่ไม่ กล้าประกาศอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ ฮะครับ
ของเด็กชายวัยสองเดือนครับซึ่งเด็กสองเดือนเนี่ยไข้ปลาเข้าไป
เสมหะเต็มปอดไปหมดเลยอาการเหล่านี้ บ่งบอกว่าเด็กสองเดือนคนนี้ อาจ
จะเข้าข่ายเป็นโควิดสิบเก้าได้เพราะเด็กสองเดือนเนี่ยมักจะอยู่ในท่านอน
ตรงกันข้ามกับเด็กโตที่อยู่แนวตั้งพี่นึกออกไหมเด็กสองเดือน
มันยังเดินไม่ได้คานไม่ได้อะไรไม่ได้มักจะอยู่แต่กับบนเตียง
กลีบร่างมากกว่ากลีบบนเขาว่าอย่างนั้นปอดมันมีกลีบร่างกลีบบนใช่ไหม
ขณะเดียวกันทารกรายนี้ฮะก็ดื่มนมแม่ที่ทำอาชีพเป็นแม่บ้าน
คือแม่ของเด็กคนนี้เป็นแม่บ้านส่วนพ่อทำงานนับตู้คอนเทนเนอร์ครับ
ก็คือเอาง่ายเวลาเรือมาจอดที่ท่าเรือตู้คอนเทนเนอร์ที่ของส่งมาจากเมืองนอกทั้งหลายเนี่ยแหละ
ผลตรวจของพ่อของแม่ปรากฏไม่เจอโควิด ผลตรวจพ่อแม่เป็นปกติครับ
แต่ก็ยังไม่สามารถไว้วางใจได้ต่อมาฮะได้ส่งเรื่องขอส่งเด็กตรวจโควิดสิบเก้า
กับสาธารณสุขจังหวัดแต่อีกฝ่ายมองว่าเฮ้ยเด็กน้อยมันเด็กเกิน
ซึ่งณวันนี้ตนไม่สามารถยืนยันได้ว่าเด็กคนดังกล่าวเนี่ยติดโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
ถ้าหากใช่ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณว่าเฮ้ยละลอกสองมันอยู่ใกล้นี้แล้วนะ
ถ้าใช่แสดงว่ามันเป็นสัญญาหรือทรายบอกเหตุว่ายังไม่จบและลอกสองกำลังจะมา
และถ้าหากมาจริงการทำงานยังคงเป็นแบบนี้หมอพยาบาลอาจจะต้อง
ขอกักตัวเองอยู่บ้านแทนแล้ว อันนี้แหละคือความน่ากลัวและ
เรื่องนี้ก็ไม่ได้ชี้ว่าใครผิดใครถูกแต่อยากบ่งบอกว่า
กระบวนการทำงานที่ให้อำนาจของคนที่ไม่รู้โรคมาเพิ่มแรง
กดดันครับกับหมอกับพยาบาลส่วนคนไข้และสังคมก็กดดันจาก
ด้านหน้ามีใครจะรู้บ้างว่าคนทำงานโดนกดดันเช่นนี้อยู่
อันนี้คือ ระบายความในใจของหมอหนึ่งหมอกำลังบอกว่าไง
ครั้งนี้อำนาจตัดสินใจส่วนใหญ่วันนี้เราจะเห็นไหมฮะนายกรัฐมนตรีพล
ประยุทธ์เขาพยายามจะเอาหมอทั้งทีมเป็นคนตัดสินใจนะฮะ
อันนี้คือการบริหารที่ทุกวันนี้ไม่ใช่เป็นนักการเมืองแต่
สินใจเป็นหมอตัดสินใจ แล้วสัญญาณทรายอีกอย่างหนึ่งที่กำลัง
มี นี่คือสิ่งที่น่ากลัวพอสมควร นะฮะ นะฮะ อืม เรามาดูนะฮะผลสรุป
บ้างนะฮะจากที่วันที่สามสิบเมษายนจากนายแพทย์ทวีสินวิศนุ
โยธินนะคะซึ่งเป็นโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ติดเชื้อเพิ่ม เจ็ด ราย รวมติดเชื้อสะสม สองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ราย หายแล้วนะคะ
ราย รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สองร้อย สิบสาม ราย แล้วก็ไม่มีผู้
เสียชีวิตเพิ่มค่ะ ดังนั้นเนี่ยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมี
ผู้ ร่วมมีผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยอยู่ห้าสิบสี่รายด้วยกัน ทั้งนี้นะ
ผู้ป่วยรายใหม่เจ็ดรายเนี่ยเป็นการค้นหาเชิงรุก ในชุมชน
รายคือที่ภูเก็ตเนี่ยสามราย กระบี่หนึ่งราย แล้วก็ผู้ป่วยเดินทาง
มาจากต่างประเทศนะคะ เข้าไปอยู่ในการแบบว่ากักตัวอีกสามราย
นะฮะ อันนี้ก็ดูจำนวนน้อยลงมากนะฮะเหลือเลขตัวเดียวแล้ว
ก็ต้องสู้กันไปช่วยกันต่อไป มันต้องมีสิทธิ์เป็นได้สิ มันจะ
ต้องเป็นสิวันหนึ่งมันจะต้องเหลือศูนย์ ก็เหมือนจีนไงจีนก็ศูนย์เลย
ก็ถึงได้เปิดเมืองได้ แต่ว่าแต่ว่า คงจะลำบากคงจะนาน คือศูนย์
คือวันนั้นไม่มีผู้ป่วย คือมันไม่มีผู้มันไม่มีผู้ผู้ป่วยเพิ่มอีกแล้ว เห็นไหม
ภูเก็ตภูเก็ตกระบี่ อันนี้จากการสุ่มตรวจนะฮะสุ่มตรวจเราเจอ
มาสามอันนี้คือเราสุ่มตรวจในชุมชนเราเจอมาสามไม่ใช่เขา
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ที่วันนี้คุณหมอทวีสินเขาพูดมาเหมือนกันว่าเขา
จะพยายามสุ่มตรวจอย่างเงี้ย มากขึ้นเพราะมันมีคำถามหนึ่งกับ
มาเหมือนกันว่าเพราะว่าเราไม่ตรวจหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่ได้
สุ่มตรวจหรือเปล่าเพราะประเทศไทยเนี่ย เหมือนแบบว่า ตรวจเฉพาะ
คนมีอาการซึ่งเอาจริงแล้วมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่า
สุ่มตรวจถ้าคนไม่มีอาการมันก็ไม่มีอะไรถูกต้องไหมล่ะ
จะต้องอยู่ในระยะเพาะเชื้อซึ่งวันนี้เขาบอกว่าไงรู้ไหมฮะ
เฉพาะเดือนเมษาที่ผ่านมา ตรวจมากกว่าสองเดือนแรกที่เกิดขึ้น
อีกนะอืมเพราะว่าความพร้อมมันมีมากขึ้นความพร้อมมันมีมากขึ้นแต่
ช่วงแรกที่เราไม่ตรวจไม่ตรวจกันเลยอะเพราะเรายังไม่มีอุปกรณ์เรายังไม่มีแบบ
หรือเปล่าอย่างเช่นวันนี้ที่เราเจอมาแล้วก็เราสังเกตว่าบางบางตัวเลขในการ
มาจากเมืองนอกแล้วโดนกักตัวอยู่ถูกต้องไหมฮะคนที่กลับมาจากมาเลเซีย
โดนกักตัวอยู่นั่นก็ติดเชื้ออยู่เหมือนกันแต่ก็สุ่มตรวจก็เจอมาเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวพอสมควร นี่ในเดือนหน้าก็คือเดือนพฤษภาคมนี้
จะมีมาจากอินโดนีเซียอีกประมาณร้อย ก็ต้องกักตัวสิบสี่วัน ซึ่งประเทศไทยของเราทำถูกต้องนะ
ส่วนใหญ่โชคดีที่วันนี้เราเราเจอเนี่ยก็คือคนที่โดนกักตัวอยู่กักตัวแห่งหนึ่งในโรงพยาบาลหนึ่งเอ้ย
โรงแรมในกรุงเทพนี่แหละ อืม อ่าโอเคนะครับก็ต้องไปตามดูต่อไปนะครับว่าตัวเลขจะลดลง ได้อีกหรือเปล่า

นี่โยนไปเรื่อยนะฉันฉันไม่ได้พูดอะไรเลยแม่นี่ก็
พูดไปพูดมาฉันก็เพียงแค่พูดประโยคเดียวบอกว่าคือ
เวลาคนเราพอมาถึงจุดหนึ่ง อย่ายะโสโอหังแค่นั้นเอง

หรือว่านัดฮิ้วหวี นะฮะ
คือไปมีส่วนผัวพันนะกับ

ซึ่งเหมือนกับเป็นเว็บการพนันเนี่ยแหละครับ

แล้วก็ให้คนเนี่ยเอาเงินเนี่ยนะฮะ ไปซื้อ แล้วก็ลักษณะเหมือนแบบเป็นแบบเปิดอะเปิดจับรางวัลอะ เปิดขึ้นมาว่า มีอะไรอยู่ ในนั้น ไปซื้อ ว่า ถ้าคุณจะจับฉลากอืม
มีโทรศัพท์มือถือนาฬิกาของดีๆของแพงๆราคาแพงแบบสามสิบถึงแบบหลายพันเท่าเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย

ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยปรากฏว่าไอ้บริษัทเนี่ย

บางคนเป็นแสน ซื้อไปแล้วแต่ไม่มีการจับ
ไม่มีการเปิดกล่อง ไม่มีการเปิดกล่องไม่มีการจับฉลาก
มีส่วนไปเกี่ยวข้องไหมนะครับอันนี้เป็นภาพของนัทนิสานะ
ไม่ใช่ตอนของของของทนายรณรงค์นะฮะอ่าซึ่งตอนที่ทนายรณรงค์เนี่ย
เขาไปร้องเนี่ยนะฮะเขาเอาอะไรไปให้แจกด้วยหรือไหม
เขาเอาแกงเขียวหวานไปแจกด้วย ทนายรณรงค์เนี่ย จริง
เขาเอาแกงเขียวหวานเนี่ย ปลากายสิ เอาไปแจกนะเออ ปลากายไหม เอาปลากายด้วย
เนี่ยนะฮะปรากฏว่าทางนัทนิสาเมื่อกี้นี้ที่เห็นอยู่ก็คือ
ก็เข้าไป เอ่อ ลงบันทึกประจำวันไว้เหมือนกันว่า
ตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะกับไอ้บริษัทซิงมอลอะไรเนี่ยนะฮะ
แต่เป็นเพราะว่าเธอเองเนี่ยถูกจ้างจากบริษัทเอเจนซี่แห่งหนึ่งนะฮะ
ซึ่งให้ตัวเธอเองเนี่ยผ่านมาทางทางบริษัทของเธอคือบริษัทสะบัดแปลง
แล้วก็ปรากฏว่าเธอเองเนี่ยก็ไปถือไอ้เจ้ากล่องของขวัญเนี่ย
แล้วก็โปรโมทให้ในนามของทางบริษัทนะเอ่อเขาบอกว่าทางฝั่งตัวซิงมอลเองเนี่ย
หลังจากที่ปิดไปตัวเธอเองก็บอกเธอเป็นผู้เสียหายเหมือนกัน ก็เลยมาแจ้งความไว้เหมือนกันเนี่ย
เนี่ยนะฮะคือบอกว่าพร้อมให้ความร่วมมือทุกอย่างเหมือนกัน เนี่ยนะครับ
แต่ทีนี้ทางฝ่ายของทนายรณรงค์เขาก็บอกว่าไม่รู้แหละ ก็ต้องไปดูกันอีกทีว่า
ในมุมของทาง เนี่ยทางคุณนัทเนี่ยนัทนิสาเนี่ยนะต่อให้ไปแจ้งความแล้วก็ตามแต่
แต่ก็ต้องไปดูอีกทีว่ามันมีส่วนไปเกี่ยวข้องหรือมีความผิดอะไรบ้างหรือเปล่า
ขนาดคนที่ไปรีวิวแล้วมาอ้างตัวบอกว่าอ๋อไม่ได้ตั้งใจยังโดนเลย

อ่าเพราะฉะนั้นนัทนิสาเนี่ยก็ต้องเข้าข่ายลักษณะเหมือนกัน ถูกไหม
ใช่ มีคนเชื่อเขาเยอะถูกไหมคะ
ใช่เพราะว่ามีผู้เสียหายหลายคนแล้วก็มูลค่ามันเป็นสิบล้านนะ
ล้านนะคือก็ไม่ได้มีแค่นัทธิสานะครับก็ยังมีคุณส้มมารี
นักร้องนักแสดงเนี่ยก็เข้าไปชี้แจงกับตำรวจเหมือนกัน
นะเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ แล้วก็ยังมีน้องเคเลิศสิทธิชัยเป็นนักแสดงนะฮะ
ว่าน้องเคนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์ดังกล่าว
แล้วก็รู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
พร้อมกับลบคลิปเรียบร้อยแล้วนะฮะเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด

ตอนที่คุณไอ้ม้าโดนโดนยังไงก็คือแค่ไปให้ปากคำ
ทำรีวิวเนี่ยเข้าไปให้ปากคำ เป็นร้อยกว่าเป็นแปดสิบกว่าคน แค่นั้นเอง

เขาเรียกว่าเอาข้อมูลไว้เพื่อที่ไปฟ้องร้องคนที่ทำขึ้นมา
ก็เนี่ยแหละฮะพอเรียกว่างานเข้ารอบสองคุณนัทนิสา
หลังจากที่ตอนแรกก็มีกรณีที่เพื่อนของคุณคุณนัทเนี่ยออกมาบอกว่า
เขาทำแกงเขียวหวานเนี่ยขายเฉพาะ คนรวยที่มีกิน
แต่คนจนไม่ได้ทำขายคนจนอะไรอย่างนี้นะ
ประเด็นมันก็เลยเกิดแล้วก็อันนี้เป็นระลอกสอง
กลายเป็นแบบว่าเรื่องคดีความไปอีก

แต่อยากรู้ว่าแกงเขียวหวานที่ทนายไปวันนี้อร่อยหรือเปล่าพี่หนุ่ม
อันนี้ต้องไปถาม ทางผู้สื่อข่าว ต้องไปถามทนาย
เพราะเขาไปแจกด้วยทางทนายรณรงค์เข้าไปก็ร้ายกาจนะแสบเหมือนกันนะ
นายก็มีกิมมิกนะเดี๋ยวนี้เนอะ
แกงเห็นไหมแกงเห็นไหม
แกงข้างหลังนั่นน่ะ นี่ แม่ คุณหนุ่ม
วันนี้ รัฐมนตรีกระลาโหมของญี่ปุ่น
เขาก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าเราจะต้องเตรียมมือ

แต่ตอนหลังเนี่ยเขาก็ออกมายอมรับเหมือนกันว่าเนี่ยแหละ

พี่หนุ่มคิดว่าคุณม้าคิดว่า

โอ้โหผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่เคยเป็นญาติกับ
เพราะเวลาฉันย้อนเธอฉันก็จะย้อนอย่างนี้เธอ

เวลาถามคำถามอุ้ยที่ฉันชอบ อ่า เดี๋ยวผมมีคำถามจะถามด้วย

ฉันไม่เคยเชื่อตั้งแต่แรกแล้วอะ

เป็นกูรูด้านจานบินและสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ

ตอนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้เล่าเรื่องการตกของจานบินในประเทศจีนก่อน
แต่เกิดขึ้นที่ไหนคุณรู้ไหมถ้าคุณไปหาตอนนี้
มันเกิดขึ้นที่เชียงใหม่ มันเกิดขึ้นที่เชียงใหม่ มาไงอะ
คาดว่าเขาน่าจะเกิดจากความสับสนของชื่อสถานที่ครับ คือเนื้อหาเนี่ย
เขาระบุชัดเจนอย่างนี้คุณหนุ่ม เขาบอกว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไทยแลนด์
และเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่มีสีสันที่สุดในประเทศไทยเกิดขึ้นในปี
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปดเรายังไม่เกิด เป็นอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะมาเป็นอย่างฉันถามคำหนึ่งที่ดาวของมันเนี่ยมีโรงถลุงเหล็กเหรอ
เหรอ อ่าทำไมทำไมโลกถึงมีล่ะ เออก็มันเป็นนี่มันเป็นมนุษย์น่ะ
มันเป็นโลกมนุษย์แล้วมันมีการสร้างสรรค์ โลกอื่นมันก็อาจจะมีมี
มีเหมือนกับเป็นโลกคู่ขนานของเราเหมือนกันหรือ อะไรอย่างนี้นะอะไรวะแล้วอยู่ไหนอะ
โลกอีกโลกอยู่ตรงไหน เขาอาจจะยังไม่ได้มาเราก็เราก็ยังไม่เคยไปเยือนเขา
เขาก็ยังอาจจะแบบเออ อะลองฟังให้ดูฟังนิทานก็ได้ถ้าไม่เชื่อเนี่ย เออ
ก็คือมันเกิดขึ้นในปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปดถ้าคิดเป็นปีพศคือสองห้าศูนย์หนึ่ง
อืม สองห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยมีผู้ที่เขียนรายงานนี้คือกงสุลสหรัฐประจำเชียงใหม่พี่
แล้วก็ส่งเรื่องกลับมายังผู้บังคับบัญชาที่กรุงวอร์ชิงตันรายงานว่าเก้ากุมภาพันธ์สองห้าศูนย์หนึ่งเนี่ย
มีคนเชียงใหม่หลายคนเห็นวัตถุบินได้ในระดับต่ำแต่บินด้วยความเร็วมาก
หนึ่งในพยานที่พบเห็นมีชาวอเมริกันหลายคนซึ่งเล่าว่ายานบินลึกลับเนี้ย
ลักษณะเหมือนลูกไฟฮะที่มีควันขาวเป็นทางยาวตามมาเป็นทางแบบว่าเหมือนเหมือนหางว่าวเลยล่ะ
เขาพูดอย่างนั้นนะครับแล้วเขาบอกว่าในปีนั้นน่ะ
มีคนเชียงใหม่หลายคนพบเห็นวัตถุบินได้เนี่ยในระดับต่ำอย่างที่บอกว่า เหมือนเหมือนลูกไฟอะ
เป็นดาวหางตกหรือเปล่า

อำเภอสรรกำแพง ถ้าคุณรู้จะแปลก

ค่ะ งั้นฉันฉันทำต่อไป

เพราะอะไรครับมันตกอยู่ที่อำเภอสรรกำแพงค่ะ

แล้วแถวนั้นเป็นไงพังไหมอะ

เจ้าหน้าที่ก็วิเคราะห์ทางการเมืองว่า

ที่ท้องถิ่นแล้วก็ตำรวจไปยังที่เกิดเหตุตอนแรกคณะได้นั่ง
เมื่อก่อนมันเป็นทางเกวียนอะเนาะ แล้วจึงต้องเดินเท้ากันเข้าไปพอ
เข้าไปสักสักถามคนตัดฟืนหลายคนก็ยืนยันว่าเฮ้ยมันสั่นสะเทือนจ
จริงครับมันสั่นสะเทือนหลังจากเกิดการระเบิดจริงคณะสำรวจ
ตัดสินใจเข้าไปลุยป่าต่อเราคิดถึงสองห้าศูนย์หนึ่งเชียงใหม่คงจะมี
แต่ป่านะฮะ แล้วตอนนั้นมันก็ใกล้ค่ำแล้วก็ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์พัก
แรมมาจึงต้องเดินทางกลับมาที่อำเภอสรรกำแพงแล้วก็ตัวเมือง
เชียงใหม่ก่อนกลับเนี่ยบริสเตอร์นะครับได้มอบสินน้ำใจเล็กให้
กับคนตัดฟืนเพื่อช่วยนำชิ้นส่วนของยาลึกลับนั้นกลับมา
แต่ข้อมูลในหนังสือจบเพียงทิ้งท้ายว่าวัตถุดังกล่าวจะถูก
พบหรือไม่ลุงแซมไม่ได้บอกเราลุงแซมในที่นี้หมายถึงรัฐบาล
สหรัฐ นะครับในขณะเดียวกันโรเบิร์ตจอร์จบรูสเตอร์เนี่ยนะฮะคง
ไม่ใช่แค่รองกงศูนย์ธรรมดาแน่เพราะต่อมาเขาดำรงตำแหน่ง
ต่ออย่างไรก็ตามนะ แล้วก็บิสเตอร์เนี่ยในเกาหลีใต้เนี่ย
ก็ไม่เกี่ยวกับจานบินแต่เกี่ยวกับการเมืองเป็นหลักแล้วมี
อิทธิพลต่อการเมืองของเกาหลีมากมายเลยและในที่สุดเนี่ยใน
เขาก็ได้รับผลงานดีเด่นของเขาก็คือสังกัดของเขาคือ
วรรษที่สี่สิบเนี่ยแหละมีการพบเห็นวัตถุลึกลับมากมายเพราะฉะนั้น
เขาก็เลยเชื่อว่าเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นไปได้หรือ
เปล่าที่ ที่มันมันมาจริงๆหรือแม้กระทั่งในวันที่หกกันยายนคุณ
จะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้ใกล้ใกล้เข้ามาหน่อยสองห้าศูนย์เจ็ด หกปีผ่าน
ไปนะฮะอันนี้เป็นชาวนครพนมแล้วล่ะ เขาบอกว่า มาอีกแล้ว
เช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นักบินอเมริกาที่ฐานทัพ
แห่งหนึ่งพบเห็นยานแปลกปลอมรูปร่างเหมือนเฮลิคอปเตอร์ไว้
พี่ที่มีใบพัดนะจอดอยู่ที่พื้นดินห่างจากค่ายทหารของไทย
ในจังหวัดนครพนม ประมาณห้าไมล์ว่ะพี่หนุ่ม ไปทางทิศตะวันออก
เฉียงเหนือนะฮะนักบินรายงานว่าเขาเห็นแสงสว่างเป็นลำใหญ่เนี่ย
ส่องมาทาง ทิศทางตรงแนวเดียวกันเลยหลังจากนั้นฝ่ายไทยก็
ได้ตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวก็ไม่ได้พบมีอะไรผิดปกตินี่ไงแล้วก็เขา
บอกมันมันมีการเกิดขึ้นที่มันมีอักษรมีการบันทึกชัดเจน
เคยมาเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยมาแล้วใช่ไหม
ก็บอกมันมานี่ คุณแม่บอกว่าเคยเห็นที่นครพนมถึงเจ็ดครั้ง เจ็ดครั้ง ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกแปด ถึง หนึ่งเก้าหกเก้า แล้วทำไมมันมันไม่มา
ให้คนเห็นนะให้คนเห็นเลยอะหรือว่ามันยังกลัวเราอยู่แล้วหน้า
ตาของคนต่างดาวมันจะเป็นอย่างนี้เหรอ ถ้าสมมุติต่อไปใน
ภายภาคหน้านะ เป็นที่นิยมอย่างนี้นะฉันว่าสีตางเนี่ยต้อง
เป็นนางงามได้นะ ว่าไหมเออไม่ต้องไปแล้วเกาหลงเกาหลีอย่างนี้แหละคือ
เรียกว่าสวยใช่ไหมเออก็โอเคดีเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่แน่นะผมว่า
อาจจะมีก็ได้มีอะไรอีกเยอะแยะมากมายจริงแบบเราไม่รู้อะ
จริงแต่ก็ถ้างั้นนักวิทยาศาสตร์ถ้าถ้ามันไม่มีอะเราเรามานั่ง
กระทรวงกราโหมของสหรัฐจะออกมาพูดทำไมหรือแม้กระทั่งเฮลลี่
คลินตันในการลงสมัครประธานาธิบดีจะออกมาพูดทำไมว่าเขาจะเปิด

ถ้าเปิดเผยก็ดีแล้วก็อยากรู้เหมือนกัน พักกันก่อนพักกันก่อน สุกี้ชาบูสรุปเปิดได้ไหมฮะ
ก็ เขาบอกว่าคือถ้าไปไปกินไปจิ้มไปกินอะไรกันเนี่ย เขาบอกจะเปิดได้เหรอ
มันมีสิทธิ์ติดกันได้นะ เออ สูงมาก อืม นั่นน่ะสิสุกี้ชาบูเปิดได้ แต่ห้ามกินเป็นกลุ่ม
ให้กินคนเดียว ก็ที่เดียวก็กินคนเดียวก็ไม่ต้องสั่งเยอะก็ดีแล้วไง

เอาละครับท่านผู้ชมฮะแน่นอนคำถามหลายคน
รอว่าเมื่อไหร่เราจะได้กินหมูกระทะเราจะได้กินชาบูเราจะได้กินสุกี้กันใช่ไหม
วันนี้ที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือสบค.
ธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยชี้แจงถึงการเปิดร้านอาหาร
ว่า เอาละร้านอาหารที่จะเปิดได้คือร้านอาหารที่จะต้องไม่มีแอร์และอยู่นอกห้างคือเอาง่าย
ตามสั่งร้านอาหารอะไรที่แบบคนทั่วไปกินน่ะแหละแต่ต้องไม่มีแอร์แล้วก็มีระยะห่างที่คุณหนุ่มบอกเนี่ย
เมตรหรือเมตรห้าสิบหรือสองเมตรถ้าเกิดว่าไม่ปฏิบัติตามก็คือปิดเลยนะ
เอาง่ายคือร้านอาหารที่ไม่เกินสองคูหา พอนึกออกร้านอาหารที่ไม่เกินสองคูหาไหมล่ะ
ตามที่กระทรวงพาณิชย์ก็กำหนดเนี่ยส่วนร้านอาหารติดแอร์นั้นอยากให้มีเครื่องดูดอากาศสักนิดนึง
เพราะว่าแบบเพราะแอร์มันก็จะแบบว่าหมุนกันอยู่อย่างนั้นอากาศมันก็จะหมุนอยู่อย่างนั้น
เพราะจะมีประโยชน์มาก หลังจากนี้จะมีมาตรการหลัก แล้วก็เสริมมอบให้ร้านต่างๆโดยจะออกเป็นคู่มือนะครับ
ว่าหนึ่งการจัดโต๊ะเนี่ยให้ห่างกันเมตรถึงสองเมตร แต่ก็สามารถนั่งในร้านได้ คุณฟังดีนะนั่งร้านได้
คำถามคนไทยของเราคือหมูกระทะแองจี้เธอคิดถึงหมูกระทะไหม

ชาบูสุกี้ สุกี้
เข้าใจแต่ว่าถ้าเกิดไปกินที่ร้านแล้วแบบไปกินไปกิน ร่วมกัน คือ มันได้อารมณ์มากกว่า
คือมันมีมันมีคนที่ฮ่องกงเคยไปกินชาบูนี่แหละพี่หรือสุกี้สักอย่างเนี่ย
แล้วไปกินร่วมกันมีคนนึงเนี่ยได้รับเชื้อมาและเป็นญาติกันเองอะ
สิบคนอันนี้คือดราม่าอดิตเขาลงนะจ่าพิชิตเนี่ยแล้วก็ปรากฏไปกิน
ปรากฏว่าทั้งตระกูลติดหมดเลยสิบคน เออติดมาจากที่การไปกินชาบูหม้อเดียวกันเนี่ยแหละหรือ อืม
หรือสุกี้หม้อเดียวกันนี่แหละ ก็เอาง่ายๆว่าอนุญาตเปิดร้านได้นะฮะ
วันนี้หมูกระทะชาบูสุกี้เนี่ยนะปกติเราจะต้องนั่งทานไปรวมเป็นกิจกรรมแบบกลุ่ม
ถูกแต่คราวนี้เปิดได้สุกี้เปิดได้ไหมได้
กลับไปกินที่บ้านกับญาติพี่น้องเราที่ไม่เป็นนะ
จากช้อปปิ้งออนไลน์สุดฤทธิ์คุณแม่แล้วก็ปิ้งกันที่บ้าน แต่ ต้องเสียเวลา
กินคนเดียวไม่ได้คุณแม่เพราะมันเป็นอาหารอุปทานหมู่คือ
ยิ่งกินเยอะยิ่งอร่อยคุณแม่ ถูกแล้วก็ส่วนถนนคนเดินแต่ละร้านจะมา
ติดติดอย่างเยาวราชนะฮะต่อไปก็ต้องเพิ่มระยะห่างคือระยะเมตรถึงสองเมตรเนี่ย
หรือเว้นระยะให้มากขึ้นเพิ่มความปลอดภัยของคนขายเองแล้วก็
ลูกค้าเองแผงลอยตลาดนัดอันนี้แหละเขาก็บอกเลยว่าแผงลอย
ตลาดนัดเราเข้าใจถึงความพ่อแม่ผีน้องตอนนี้แบบว่าเดือด
ร้อนถูกต้องไหมหาเงินกันไม่ได้ให้เปิดแผงลอยตลาดนัดได้แต่
คุณจะต้องเว้นระยะห่างถ้ายอดมันขึ้นมาเป็นหลักสิบอย่างที่
หนุ่มพูดตั้งแต่ต้นปิดนะฮะแสดงว่าเรากลับไปที่จตุจักรด้วย
ใช่ไหมอย่างนี้จตุจักรก็เปิดได้ด้วยหลังวันที่สามเนี่ยจตุจักรก็
มันก็มีสิทธิ์น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ก็เขาก็พูดให้ว่าตอนนี้เปิดให้เพราะ
ผลกระทบของชาวบ้านเนี่ยมันไม่มีกินกันจริง คือแต่ว่าก็ต้อง
ใส่แมสใส่แบบเอาเต็มล้างมือไปนะ ไม่กล้าไปอะ กลัว
ไม่ช่วยเหรอคะ ก็ไม่รู้อันนี้คือคืออาจจะไปนั่งร่วมกันแล้วก็พอ
จิ้มไปอาจจะมีการไอแล้วก็ปลิวไปเมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานา มันไม่ได้หมายความว่ามันมันติดมาจากอาหารนะมันเมาในที่
ติดในการที่เรานั่งคุยกันอย่างเงี้ยเป็นกลุ่มอย่างไอเอยหรืออะไรอย่างงี้มากกว่า สนามมวยยังติดเลยเห็นไหมเชียร์ มันไม่ได้ว่า
แต่ถ้าสมมุติบางคนบอกว่าเฮ้ยอยากจะกินที่ร้านมันไม่สะดวกบ้าน
เราเล็กเข้าไปในบ้านไหมก็นั่งกินคนเดียวสมมุติไปกับสาม
แต่ตะเกียบเราอาจจะมีตัวกลางช้อนกลางตักมาใส่แล้วก็เราก็กินอย่างนี้ถูกป่ะ
อยู่ด้วยกันนานนะอากาศก็หมุนไปหมุนมาคุณแม่ใช่เขาบอกว่าโดยเฉพาะที่เขายังไม่ให้เปิดแอร์
ก็จะหมุนกันอยู่อย่างเงี้ย แสดงว่าสองคูหาก็ไม่ใหญ่คุณแม่ก็ประมาณห้องนี้ ก๋วยเตี๋ยวอะก๋วยเตี๋ยวเรือปกติก็คูหาหนึ่งสองคูหาก็คือ
อย่างในห้างใหญ่ที่ร้านอาหารในห้างใหญ่ก็ยังใหญ่กว่าสองคูหาคุณแม่

สรุปง่ายคือร้านอาหารห้างสรรพสินค้ารออีกสิบสี่วันลุ้น
หมายถึงว่าหลังวันที่สามเนี่ยวันที่สามเราเปิดล็อตแรกอย่างที่เมื่อกี้คุณหนุ่มกัญชัยบอกไปแล้วว่ามีอะไรบ้าง
ถูกต้องไหมฮะตลาดนัดเอ่ยสตรีทฟู้ดเอ่ยหรืออะไรเอ่ยทั้งหลาย

อันนี้โต๊ะเดียวกันนี้ก็ใกล้เกินไปแล้ว

อันนี้คือตากล้องเราเหรอ อ่า

หนึ่งคูหาสองคูหาได้ใหญ่สุดถูกต้องไหมล่ะ

ก็ร้านอย่างนี้เปิดได้อย่างนี้เปิดได้
เอาง่ายอย่างนี้เปิดได้ แต่นี่นั่งชิดกันอย่างนี้ได้

อย่างนี้ ไม่ได้ ต้องมีระยะห่างต้องเว้นระยะห่าง

ที่เมืองจีนเขาก็คือในร้านอาหารเปิดได้
แต่นั่งห่างกันเลยจริง
แล้วเวลา นักเรียนไปโรงเรียนเนี่ย ค่ะ
เขาก็มีพฤติกรรมใหม่หมดเลยนะ

ก็ต้องถูกฉีดแอลกอฮอล์ทั้งตัว

แล้วก็ตัวเองเนี่ยใส่มาร์คมาอย่างนี้นะ

แล้วทิ้งในในถังขยะที่เขาเตรียมไว้เลยนะ

แล้วจึงจะเดินเข้าไปในโรงเรียนได้

คือทุกอย่างพฤติกรรมเปลี่ยนใหม่หมดเลย
คนจีนกลายเป็นคนที่สะอาดมากขึ้นมาเลยแหละตอนนี้
ยังบอกไม่อย่างนั้นนี่มันต้องกลับมาอีกแล้วแน่นอน
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวกว่าคือฝนกำลังจะมาเนี่ยแหละ

ไม่เป็นไรหรอกก็ไม่น่ากลัวหรอก
ขนาดหนาวเขายังเป็นโคมของเรา
ฝนมาก็คงเป็นนิดหน่อยมั้ง
เอานะเราเก่งจะตายเรามีวินัยกันเยอะมากเลย
เราต้องชื่นชมประเทศไทยเรามากนะประชาชนเนี่ย
มีวินัยกันสุดเลยถึงได้ตัวเลขน้อยได้ขนาดนี้
ไปดูเรื่องกรมอุตุฝนฟ้ากันเลยดีกว่า
ซึ่งก็กำลังจะมีฝนฟ้าขนองแล้วก็ลมกระโชกแรงด้วยนะคะ
วันที่ สามสิบ เมษายน กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า
ระบุว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน
แล้วก็ทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลง
ทำให้มีลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะคะ
พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน
โดยประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไป
แต่ก็ยังมีฝนฟ้าขนองแล้วก็ลมกระโชกแรงบางแห่งนะคะ
ในภาคเหนือเนี่ยก็จะมีการกระจายของฝนมากกว่าบริเวณอื่น
ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวเนี่ยระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง
แล้วก็ลมกระโชกแรงในระยะนี้ สำหรับภาคใต้ค่ะ
เราไปดูกันนะฮะว่าใต้เป็นยังไง ก็ยังมีฝนตกต่อเนื่องค่ะ
จากลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้ก็มีกำลังแรง
ก็ขอให้ประชาชนระวังอันตรายนะคะจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนตกแบบสะสม
ที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันนะฮะน้ำป่าไหลหลากได้
ส่วนอ่าวไทยตอนล่างเนี่ยนะก็จะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ก็ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
แล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ ก็มีฝนตกหนักเลยทีเดียว
ในนี่ไงเมื่อเมื่อวานนี้แค่ฝนตกในกรุงเทพเราน้ำก็เจิ่งนอง ท่วมแล้ว
ไปดูกรณีของช้าง เก้าร้อยแปดสิบเก้า เชือกวิกฤตนะฮะ
ขาดแคลนอาหารแล้วก็เร่งช่วยเหลือด่วนนะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้นะฮะนายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตครับอธิบดีกรมปศุสัตว์
ท่านเปิดเผยนะครับว่าในช่วงเกิดการระบาดของเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า
กรมประสุทธิ์เนี่ยได้ดำเนินการสำรวจและรวบรวมข้อมูลปัญหาการเลี้ยงช้าง
จากจังหวัดที่มีปางช้างทั้งหมด ยี่สิบสอง จังหวัดนะครับ
พบว่ามีปางช้างอยู่ สองร้อยสามสิบห้า ปาง ช้างอีก สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เชือก
แบ่งเป็นปางช้างที่ประสบปัญหาอาหารเลี้ยงช้างนั้นไม่เพียงพอ เก้าสิบเอ็ด ปาง
ช้างเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบเก้า เชือกนะครับ กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาค
ยกเว้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือและปางช้างนะครับที่ไม่ประสบปัญหาอาหารเลี้ยงช้างเลยก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปางนะครับ
ช้างอีก หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เชือก อธิบดีกรมปศุสัตว์นะฮะกล่าวเพิ่มเติมบอกว่า
สาเหตุปัญหาอาหารเลี้ยงช้างไม่พอเพียงส่วนใหญ่แล้วเกิดจากช่วงนี้เป็นฤดูแล้งนะครับ
ทำให้แหล่งอาหารขาดแคลนพืชอาหารช้างนั้นมีราคาที่สูงขึ้น
การขาดรายได้นะครับจากการท่องเที่ยวทำให้ไม่มีเงินทุนดำเนินกิจการ
รวมถึงซื้ออาหารเลี้ยงช้างด้วย กรมปศุสัตว์จึงได้ให้คำแนะนำและก็ช่วยเหลือปางช้างที่ขาดแคลนอาหารดังนี้นะครับ
ก็คือ หนึ่ง แนะนำให้ปางช้างนั้นหาแหล่งอาหารจากธรรมชาติในพื้นที่
ใช้วัตถุเหลือใช้ทางการเกษตรในพื้นที่สำหรับเลี้ยงช้าง
ย้ายช้างไปปางอื่นหรือจังหวัดอื่นที่มีแหล่งย่าอาหารช้างสมบูรณ์แล้วก็ยังมีสี่นะ
ประสานขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิหรือองค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์หรือว่าปางช้างอื่นๆนะครับ
ทั้งนี้กรมประสุทธิ์ก็จะมีการสนับสนุนหญ้าแห้งจากศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ใกล้เคียง
เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอาหารชั่วคราวนะครับ
ส่วนผู้เลี้ยงช้างที่ได้รับความเดือดร้อน
สามารถสอบถามหรือว่าขอรับความช่วยเหลือหรือเสบียงอาหารสัตว์
ได้จากสำนักงานประสุทธิ์จังหวัดในพื้นที่
อันนี้คือสำคัญนะครับก็คือสงสารช้างเขา
เชือกตอนนี้วิกฤตจริงนะฮะ ยังไม่รวมช้างป่าอีกนะ กินกิน อันนี้
คือที่เขาไปสำรวจมาเรียบร้อยแล้ว เขาบอกเชียงใหม่เอง
ก็วิกฤตตอนนี้สวนสัตว์หลายๆที่ฮะมันวิกฤตจริงๆสวนสัตว์ที่
นะฮะ อะ คุณพระเชิญ ครับ ไปดู เรื่องนี้กันหน่อยนะครับมาที่เรื่องนี้
นะครับแต่สังคมไทยต่างเต็มไปด้วยน้ำใจที่พร้อมส่งความ
ช่วยเหลือให้แก่กันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้กำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์
ที่เคียงข้างผู้ป่วยร่วมต่อสู้กับโรคร้ายโควิด สิบเก้า จะเห็นนะครับว่ามีแคมเปญกิจกรรมต่างๆ เกิดขึ้นมากมายนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยนะฮะ ครับ แต่วันนี้ขอพูดถึงแคมเปญดีๆสักนิดนะฮะคุณหนุ่มฮะ ที่เขาเปิดตัวเซอร์ ครับ
เกิดขึ้นโดยหนุ่มหล่อใจดีคุณถนนวีอารยะครับ
เขาเล็งเห็นถึงความสำคัญในการทุ่มเทเสียสละ
ของทุกหน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง

และมองเห็นถึงความลำบากของบุคลากรทางการแพทย์
ก็เลยจัดทำโครงการนี้เพื่ออะไรฮะ
เพื่อบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ
แล้วก็ที่จำเป็นต่อการรักษาคนไข้
การจัดรถรับส่งให้บริการเช็คระยะฟรี
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายแก่คุณหมอคุณ
ที่ต้องทำงานอย่างหนักในสถานการณ์ปัจจุบันนี้พี่หนุ่มเอ้ย
ครับผม ก็คุณหมอในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปทุมธานี
เปิดให้บริการตรวจสุขภาพรถ บริการอู่สี
สำหรับรถที่ ครบรอบการเช็คระยะนะคะทุก หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ
ฟรีนะหากไม่ถึงรอบเช็คระยะก็บริการดูแล ยี่สิบห้า รายการ
พร้อมกับอบโอโซนฆ่าเชื้อฟรี
แก่คุณหมอในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปฐุมธานี
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ

จะนำรถเข้าตรวจเช็คสามารถติดต่อจองคิวได้เลยนะครับ
ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็กด ห้า นะครับ
ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง นะครับกดห้าครับ
นี่คู่จิ้นคู่วายเราเห็นแต่ในละครใช่ไหม
อันนี้ปรากฏว่าพระเอก
มีข่าวว่าเป็นแฟนกับผู้ชายถูกต้องไหมล่ะ
แบบว่าพระเอกก็รวยมากอยู่แล้ว
ปรากฏว่าคนทั้งทวิตเตอร์ตอนนี้ดังทั่วเอเชียยิ่งกว่าละครคู่จิ้นคู่วาย
ทั้งเอเชียทั้งจีนทั้งแบบว่าพม่าลาวทุกคนพูดถึงคู่นี้กันหมด
แล้วเขาก็เป็นพระเอกของช่องสามด้วย
มาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวกลับมา เคที่ดอกันแดดฟูอิดผิวเบา
ใสหน้าไม่ลอย อ้าวมีเรื่องให้ชาวเน็ตได้สงสัยกันอีกแล้วไม่ต้องสงสัยแล้วฮะ

ที่เป็นน้องใหม่หน้าใสกิ๊กของช่องตึกสูงว่าตอนนี้พระเอกน้ำส้มสายชู
เหมือนเกาหลีเลยอะพ่อรูปหล่อดันไปปลูกต้นรักกับน้องชาย
ไฮโซเมียสวย ก็คือเดี๋ยวเขาเฉลยกันไปหมดแล้วไปดูกันเอาเองแล้วกัน
บอกไม่นิดนึงว่าไฮโซคนนี้โปรไฟล์เลิศสาวอยากจะนั่งประจำ
ตำแหน่งสะพ้ายบ้านนี้กันเป็นแถวๆเลยงานนี้ไม่รู้ว่าพระเอก
น้ำส้มสายชูจะ grand opening ประกาศให้โลกรับรู้ว่าไฮโซหนุ่ม
คนนี้ของฉันคนก็เลยไปขุดรูปเสื้อตัวเดียวกันหนังเจอทุกสิ่งทุก
อย่างกันเช็คอินอยู่ในสถานที่เดียวกันเหมือนกับว่าเขาคบ
กันแบบลับๆอยู่บ่อยๆแต่หลังจากข่าวนี้ถูกแพร่ออกไปกลาย
เป็นบวกอืมบวกยิ่งกว่าละครคุณคนจับแบบว่าเมื่อไหร่จะเปิดตัว
คู่จิ้นในละครมันมีแต่สร้างขึ้นถูกต้องไหมล่ะแต่อัน
นี่มันจริงอะเออแล้วมันแบบว่าคู่จิ้นจริงมันจะดังยิ่งกว่าละคร นั่นไง

ถ้าสมมุติเราคิดพล็อตเรื่องละครเล่น

สามีของนางเอกดังคิดดูเองแล้วกันส่วน
พระเอกคนนี้ก็ไม่ใช่พระเอกไก่กาแล้วเละพระเอกบ้านรวย
หล่อหล่อเพอร์เฟคครบพ่อแม่ห่วงแล้วหน้าตาเนี่ย
ป้าหนึ่งแบบโคตรหล่อเลย หล่อจริง หล่ออันนี้หล่อจริงหล่อจริงอันนี้หล่อจริง
หล่อเหมือนดาราเกาหลีเลยอะ จริง หล่อจริง
ก็เลยมีคนเนี่ยกลับกลายเป็นบอกเขาก็ไม่ได้สนใจกันว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่า

ตอนนี้มีคนทวิตเนี่ยก็คือเจ็ดร้อยสี่สิบหกล้านแสนเจ็ดเจ็ดแสน เจ็ดแสนสี่หมื่นหกพัน ตอนนี้พูดถึงคู่นี้คือ
อินอะไรกับวายวายจิ้นนะเฮ้ยดูจะแบบโคตรน่ารักเลยน่ารักจริง
ว่ามันเหมือนละคร ละครนี่ดูดิ เนี่ย มีเสื้อใส่ด้วยกันแล้วแบบว่า
ซ้าย แล้ว นั่นเป็นพระเอก ทั้งคู่ตัวไฮโซทั้งคู่คุณแม่เพราะว่าบ้านรวย บ้านรวยทั้งคู่ บ้านรวยทั้ง คู่ คน ขวาคือนักแสดง
ค่ะแต่แต่แต่คนที่ใส่แว่นตาก็คือเป็นนักแสดง บ้าเสื้อยืดอย่างนี้ใครมีเหมือนกันก็ได้
ไม่ใช่เหรอ แซงแซงแซงมันแซง แซง คือแซงฮะนะฮะ เขาก็ไม่ได้ทำออกมาตัวเดียวนะ
สถานที่ เห็นปะล่ะสถานที่ก็สถานที่เดียวกันหรือแม้กระทั่ง
นี่อินเดีย อีกมุม เสื้อ ที่ไหน เสื้อก็เหมือนกันอีก อินเดีย
ก็เหมือนกับว่าเป็นคู่คือปกติคู่จิ้นมันมีแต่สร้างให้มันจิ้นกันถูกต้องไหม
แต่อันนี้มันคือเนี่ยเห็นไหมเสื้อแซงตัวนี้ก็ใส่เหมือนกันอะไรอย่างนี้
จิกหมอนเหมือนกันนะอย่างเงี้ย จิกหมอน ใช่จิกหมอนนะจริง โอ้พี่ก็เพิ่ง มันจิกหมอนนะพี่
คนชมว่าเสื้อของเธอวันนั้นที่ใส่มาแล้วก็ไปออกแฉด้วยสวยมากเลยโยจิเหรอที่ข้างที่แขนข้าง
เกาหลีของเกาหลีของเกาหลี นะฮะ เห็นไหม เป็นย้วย ไม่น่าเปิดหน้าเลยอะ
วันนี้อุตส่าห์ไปสืบมาทั้งวันเลยอะ ทำไมอะ เขาบอกเจอกันในงานแต่งงานจริงไหม
เขาบอกว่าเจอกันในงานแต่งงานมีโอ๊ยแองจี้หยุดแอปได้แล้ว
คือสรุปแล้วเขาบอกเจอกันในงานแต่งงานมิวจริงไหมเขาว่ากันว่า
ไม่ใช่งานแต่งงานมิวงานแต่งอีกแต่งงานแต่งงานนึงอ๋อเหรอ
แต่คือ จากเรื่องราวที่ ที่เออแต่ดูดีเนอะ ดูดีหล่อทั้งคู่

แต่เขาแค่แบบว่าความความ

เหมือนเด็กเด็กไม่ได้จิ้นพระเอกนางเอกอะ
ป่ะแต่แบบทุกวันนี้คนมันจิ้นอย่างนี้จริงจริง ไม่หรอกแต่ผมกลัวเลย
รู้ป่ะผมกลัวว่าบางทีเนี่ยการนำเสนอออกไปอย่างเงี้ยแล้วทำให้เหมือนกับตัวน้องเองจะกดดันหรือเปล่า บางทีน้องเขาจะกดดันแล้วเขา เขาเลยแบบ ไม่รู้จะทำยังไงหรือเปล่าสงสารน้องเขานะบางที เออ คือบางที หรือแบบอยู่ในแก๊งเดียวกัน
อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คนก็แบบเหมือนคนจิ้นไงว่าอุ้ยถ้าเป็นคู่นี้จริงนะคือแบบโหวต ละครละครวายชิดซ้าย สุดท้ายรอให้น้องเขาออกมาพูด

คู่จิ้นสมัยเด็กไม่มีคุณหมอไงคุณหมอคนนั้นไง

ล่าสุดผมดูเรื่องผมชอบมากเลยที่มินโฮเล่นเนี่ย

ผมจิ้นพระเอกกับเพื่อนพระเอกที่แบบว่า
เป็นองคลักษ์อะไรอย่างนี้องคลักษ์เห็นไหม

มานั่งอ่านทวิตเตอร์วันนี้ก่อนที่จะเข้าข่าวมานั่งอ๋อเหรอเขาจิ้นกันอย่างนี้
แล้วแบบอันนี้อย่างนั้นเราอาจจะไม่จิ้นเพราะเราเห็นเขาทำงานตั้งแต่เด็ก
แต่ไอ้ตัวตนที่มันจิ้นกันอย่างนี้มันมีชีวิตมันน่ารักจริงเนาะ อืมอืม
มันน่ารักจริงแล้วแบบไลฟ์สไตล์มันยิ่งเออว่ะหรือ เทรนมันเป็นอย่างนี้แล้ววะ
ไปดูนี่อีมินโฮ ฉันดูแล้วฉันดูนั่งดูมาสามวันแล้ว
สี่ตอนคือดูสามวัน โอ้ก็มันมีเลยขนาดนั้นดูแล้วดูอีกดูอธิบายแล้วอธิบายอีกเอ๊ะ
เด็กเอาการ์ดตอนที่มันจะโดนเอาแทงคอใช่ไหมล่ะแล้วมันเก็บการ์ดนั้นคือตำรวจคนนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ
เออฉันก็นั่งดู คุณแม่ก็ไม่น่าจะอินอะไรอย่างนี้นะ มันว่างไงน้อง
ไม่แต่จริงแล้วดูตอนแรกแล้วผม แอบเชียร์ตัวอีเบนโฮกับตัวไอ้ตัวเพื่อนมัน

โอเคไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอันนี้จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้
แต่ว่ามันเป็นข่าวออกมานะครับก็ขออนุญาตอ่านแล้วกันเนอะ
ความสัมพันธ์รักมาราทอนยาวนานมา สิบสี่ ปีของคุณแต้วกับทางคุณต้นนะครับ
ซึ่งน้องแต้วเองเนี่ยก็ออกมาบอกนะฮะว่าทั้งคู่นั้นจบกันด้วยดีลดสถานะจากแฟนมาเป็นเพื่อน
เป็นพี่น้องกันแต่ก็ยังเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันอยู่นะครับ
ล่าสุดคุณแจ๊กกะรีนแจ๊กกะรีนเราเนี่ยเหรอแจ๊กกะรีนของที่เนี่ยเหรอ ใช่ไหม
ได้มีการเปิดตัวย่อและข้อข้อมูลของทั้งสามไฮโซที่มาจีบนางเอกก็คือน้องแต้วอยู่ตอนนี้นะครับ
โดยบอกว่าคนแรกนั้นเป็นไฮโซหน้าเป๊ะรวยล้นฟ้าตัวสูงมีธุรกิจเยอะและมีธุรกิจอาหารด้วย
เคยมีแฟนเป็นระดับดาราระดับนางเอกแถวหน้ามาก่อนคุณกึ้งใช่ไหมกอไก่นะเขาว่างั้นนะ
อีกคนนึงก็ คือ เขาบอกว่าสู่ที่สองไฮโซหน้าหล่อเพิ่งเลิกรากับดาราสาวหน้าหมวยเมื่อปลายปีที่แล้ว กึ้งนี่ก็ ชอบจีบดารา
ก็อะใครก็แฟนอะ ทอทหาร ใช่ป่ะ ฮะ อะไรนะ แล้วก็อีกคนนึงก็คือเป็นเป็นไฮโซรอยสัก
รู้ยัง แต่อันนี้คือจริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่ว่าทางแจ๊กกะลีนเนี่ยเขาออกมาพูดในรายการนะ
ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วไปรู้มันได้ยังไง
แต่อีกสองคน อ่าก็คุณ คุณที่มีรอยสัก ก็แฟนไอ้ไอ้เก่าไง แฟนไอ้เก่า
ไม่รู้พี่ก็เขาเนี่ยมีข่าวอันนี้มา

เพราะว่ามันก็เพิ่งถูกไหมคะก็ต้องเพิ่งโสด
อืมอืม ดาราก็ยังไม่พ้นนะฮะเรื่องการโดนฉกรูปไปทำเกี่ยวกับเรื่องของโฆษณา

ค่ะไม่ไงช่วงหน้าจะมาบอก

ไปแล้วเอาละค่ะใบเฟิร์นนะคะก็ไปร้องกับกองปราบปรามนะคะ
ในการกระทำผิดเกี่ยวกับเรื่องของการอาชญากรรม ทางเทคโนโลยีนะฮะ
โดยที่มีเว็บอันหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นเว็บพนันออนไลน์เนี่ย
นำรูปของเธอเนี่ยไปตัดต่อแล้วก็โฆษณานะฮะ
ก็เอาไปลงอย่างนี้นะคะก็ตอนนี้ก็ฟ้องร้องกันอยู่

แล้วก็ซึ่งตนก็แบบว่าเซ็นสัญญากับ ปิดหน้าก็รู้นะว่าเป็นทนายเจมส์ ใช่ไหม เออไม่ใช่ทนายเจมส์นะ ไปไปดูหนัง อืม
จะไปดูอีมินโฮแล้ว ยังงงอยู่เลยเนี่ยคุณพระดำอธิบายให้ฟังอยู่เมื่อกี้เนี่ย พรุ่งนี้ไปดูแรงงานครับพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดี